คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะมีคนแอบอ้างว่าเป็นแพทย์ตำรวจค่ะ
มีบัตรเบิดอะไรเลยนะแล้วก็ไปหลอกชาวบ้าน
ทีนี้ถ้าเกิดจะมีคนหลงเชื่อนี่จะยังไงดี
เพราะเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าเคยสอบติดแพทย์ได้แต่ว่าเรียนไม่จบ
นี่ค่ะมันกลายมาเป็นประเด็นเลยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรสันทรายที่เชียงใหม่
ไปจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้คือนายพฤกษมงคล
เฟื่องเพียรอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวแม่ฮ่องสอน
ไปจับได้ที่ร้านแว่นตาย่านสันทราย
เดี๋ยวฟังนะทำไมถึงไปเจอที่ร้านแว่น
แล้วเขายึดของกลางด้วยค่ะเป็นบัตรประจำตัวแพทย์
ในบัตรเนี่ยนี่เขียนเอาไว้เลย
ร้อยตำรวจตรีพฤกษมงคลนามสกุล
เราขอเบลอไว้นะคะตำแหน่งคือ
ผู้บังคับหมวดการแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศยาน
แล้วก็มีกางเกงขายาวสีกากีแบบตำรวจเลย
เสื้อเชิดสีขาวแขนสั้นแบบคุณหมอ
เสื้อคอกลมแล้วก็เสื้อเชิดสีดำแขนสั้น
ทั้งหมดเนี่ยปักชื่อแล้วก็สังกัดโรงพยาบาลชื่อดังด้วยค่ะ
ทีนี้ ตัวผู้ชายคนนี้เขารับสารภาพ
ว่าเขาทำงานอยู่ที่ร้านแว่นตา
แล้วก็ปลอมแปลงบัตรประจำตัวแพทย์ปลอมขึ้นมาเอง
เอามาติดแบบนี้คนจะได้หลงเชื่อว่าเนี่ย
เป็นแพทย์ตำรวจสังกัดโรงพยาบาลชื่อดัง
ทีนี้ตำรวจก็เลยถามเอ้าทำแบบนี้ทำทำไม
ทำเพื่ออะไรจุดประสงค์คืออะไรเขาบอกแบบนี้
คุณตำรวจผมฝันฝันว่าอยากเป็นหมอ
แล้วก็อยากรับข้าราชการตำรวจด้วย อยากรับราชการตำรวจ
ผมเนี่ยเคยสอบเข้าเรียนคณะแพทย์ได้แต่ว่าผมเรียนไม่จบ
ตำรวจบอกว่าโอ้ถ้าเกิดว่าคุณเรียนไม่จบ
คุณไม่ได้เป็นแพทย์คุณมาทำแบบนี้ก็ผิดกฎหมายนะ
ดำเนินคดีสิคะปลอมและใช้เอกสารปลอม
แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ใช้ยศตำแหน่งแต่ได้กระทำการเช่นนั้น
เพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ์
อะก็เรื่องของการปลอมแปลงเรื่องของการหลอกลวงเนี่ย
โดนดำเนินคดีนะคะแล้วพอไปตรวจสอบเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นบุคคลตามหมายจับสารจังหวัดแม่เสรียง
ความผิดก็คือเป็นทหารกองเกินหลีกเลี่ยงหรือขัดขืน
ไม่มาให้คณะกรรมการตรวจเลือกทำการตรวจเลือกเข้ารับราชการ
ทหารประจำการตามหมายเรียกของนายอำเภอ
ก็ไม่ตรวจไม่ไม่รับคัดเลือกเป็นทหารด้วย
ก็เลยโดนดำเนินคดีไปนะคะ